มาดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากที่เก็บชัยชนะเหนือบาเรนไปได้
ในนัดที่สองของรอบแรกในฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพัน

ต่อไปของเราก็ได้ลุ้นมากขึ้นนะครับ
คืออะไรติดตามจากรายงานครับ
ประตูอันสุดสวยของชนะทิพย์สงกระสิน

จะต้องเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรสเจ้าภาพ
เพื่อชี้ชะตาการเข้ารอบก็ตาม
ทีมไทยในยามที่ไร้ซึ่งแม่ทัพใหญ่

อย่างโคชโตยสิริษักยอดญาติไทย
รวมถึงโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ

และปลุกเราให้พวกเขาลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
คติกของโคชโตยศิริษักนับว่าได้ผล
หลังจากที่ปรับระบบจาก สี่ สอง สาม หนึ่ง มาใช้ระบบ สาม ห้า
พร้อมเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมแรกทั้งผู้รักษาประตู
จากชัดชัยบุตรพรมมาเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนิน

ดาวรุ่งอีกหนึ่งคนลงในตำแหน่งแดนหลัง

ที่มีธีรสินแดงดาและอดีศักดรายสอน
ให้นักเตะเล่นกันอย่างมีอิสระมากขึ้น
ทำให้รูปเกมของทีมไทยไหลลื่นจากเกมที่ภาคอินเดีย
และเป็นเหตุให้ทีมชาติไทยเก็บใช้ชนะนัดประวัติศาสตร์ได้

ในดินแดนตะวันออกกลางในรอบ สามสิบ ปีเลยทีเดียว
ซึ่งหลังจบเกมโคชโตยสิริษักยอดญาติไทย

รวมใจกันจนทีมเก็บใช้ชนะได้
ส่วนเกมในนัดหน้ายังไม่สามารถการันตีได้ว่า

แต่เชื่อว่าทีมชาติไทยมีขวัญและกำลังใจที่ดีอย่างแน่นอน

คือศิวรักษ์เทศสูงเนินที่เซฟประตูสำคัญ
ก็เปิดเผยความรู้สึกว่ารู้สึกเป็นเกียรติ

นอกจากนี้ยังขอให้แฟนชาวไทยเป็นกำลังใจ
ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกท่านนะครับ
ที่เป็นกำลังใจให้เราในแมตช์นี้นะครับ
ทั้งในสนามแล้วก็ทั้งทางทีวีทางที่บ้านนะครับ
แล้วก็พวกเราทุกคนนะครับ
ดีใจนะครับที่ทำให้คนไทยมีความสุขนะครับ
พวกเราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ
ก็ฝากแฟนๆบอลชาวไทยนะครับ
ช่วยกันเชียร์เยอะนะครับ
เงื่อนไขการเข้ารอบของทีมชาติไทย

ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเข้ารอบต่อไป

และมีโอกาสเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มเลยทีเดียว

อีกหนึ่งคู่ระหว่างอินเดียกับบาเรน
ทีมชาติบาเรนไม่สามารถเอาชนะทีมชาติอินเดียได้
ไทยจะมีลุ้นเข้ารอบในฐานะอันดับสามที่ดีที่สุด

แฟนชาวไทยร่วมส่งแรงใจเชียร์ทีมชาติไทย
ให้สร้างผลงานที่ดีในเกมสุดท้ายของรอบแรก

ในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลรายการ
ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน